ลูกผมพ่อพ่อเป็นพ่อ
ลูกผมนะนะน่าจะโดนฆ่ายัดตู้เสื้อผ้าแน่เลย
ลูกผมวัยสิบเก้าปีได้กลิ่นเหม็นเลย
แล้วสุดท้ายนะคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจมาถึง
เรื่องนี้สรุปคือเป็นการฆ่ายัดตู้เสื้อผ้าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูค่ะ
ไหนนะ แล้วแล้วเราไปเจอได้ไง นี่ครับ เนี่ย
ก็นี่แหละผมเพิ่งเห็นเนี่ย

เลือดอยู่เนี่ยเลือดเนี่ย เนี่ยเลือดรองเท้าลูกคู่เนี่ย เท้าเนี่ยข้างเนี่ยรองเท้ากูเหยียบอะ โอ้โห
มันจะเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเลยนะฆ่ายัดศพใส่ตู้เสื้อผ้า
เพราะอะไรพอมีคนมาแจ้งว่าเจอศพโดนแทงตายอยู่ในห้องพักที่ถนนสุขุมวิทสายเก่าที่บางปะกงฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ตำรวจส พ บังปะกง ไม่รอช้า แล้วค่ะมี รองเท้าลูก คู่เนี่ย
จะกลายเป็นข่าวใหญ่เลยกู้ภัยก็รีบไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

พ่อภัยศาลสอดแสงอายุห้าสิบปี
หน้าตาตื่นตนกตกใจเลยแหละ

คุณตำรวจผมทะเลาะกับลูกชายวัยสิบเก้า
โดนลูกตีได้รับบาดเจ็บขาหัก

แต่กลิ่นกลิ่นมันเหม็นมาจากห้องพักที่อยู่ติดกัน
ผมก็เลยเปิดหน้าต่างข้างๆดูโอ้โห กลิ่นนะมันเหม็นอึบเหม็นเน่า ลูกผมโดนฆ่าหมกศพอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องน้ำของห้องข้างๆแน่ๆตำรวจรีบเลยค่ะรีบเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ไปดูในห้องน้ำ

ลุงคุณลุงได้กลิ่นอย่างเดียวเพราะว่าผมเข้าห้องนั้นไม่ได้
ต้องรอแจ้งให้ตำรวจมาเปิดไงในห้องน้ำนะคุณขวัญเปิดไปแล้ว
เจอแต่กลิ่นเหม็นอับของห้องน้ำตู้เสื้อผ้าที่บอกว่ามีเลือดอยู่
เปิดดูก็ไม่เห็นมีศพอะไรคราบเลือดอะไรก็ไม่มี
เอ้าแล้วยังไงคะคุณพ่อคนรู้จักเขาเล่าแบบนี้
พ่อภัยศาลเนี่ยนะทะเลาะกับลูกจริงเดือนที่แล้ว
แล้วลูกชายแกสิบเก้านะอายุสิบเก้าย้ายไปอยู่โน่น
สมุทรปราการไม่ได้อยู่ที่ฉะเชิงเซาแล้วลูกแกไม่ได้กลับมาอีกเลย
ตำรวจก็เลยบอกว่าลุงลุงอาจจะคิดถึงลูกชายมากอะนะ
ลุงอาจจะหลอนไปหรือคิดเชื่อมโยงอะไรยังไงหรือเปล่า
ลุงก็บอกว่าเอ้าเหรอไม่มีศพเหรอ งั้นสงสัยผมคงคิดไปเอง
อ้าวเรื่องนี้มันก็จบลงแบบโอละพ่อคุณผู้ชมคะ
ไม่มีเหตุฆาตกรรมอะไร ลูกลุงไม่ได้ตายอยู่ที่ห้องข้าง ครับ
ในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าไม่มีแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องดูต่อนะ
ว่าลูกลุงไปไหนจะกลับมาเยี่ยมพ่อไหมหรือยังไงค่ะอืม ครับ